ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนเลยล่ะค่ะ
สำหรับกรณีนะคะที่นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่วัย สี่สิบหก ปี
คุณเอพระสินค่ะได้โพสต์ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะโพสต์ภาพลูกชายน้องเลโก้เนี่ยค่ะปั่นจักรยานอยู่ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีการถ่ายติดเงานะคะปริศนาใบหน้าคล้ายฤษี
ด้านหลังคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งนะคะพี่เอก็ได้อธิบายลงไอจีส่วนตัวนะคะว่า
เป็นความบังเอิญตามธรรมชาติที่น่าพิจารณาค่ะ
ภาพสองภาพเนี่ยถ่ายต่อเนื่องกันบริเวณน้ำตกพญานาค
ภายในบ้านเลขที่ สองห้าเก้า
หนึ่งสองสาม นะคะ ปรากฏเป็นภาพคล้ายฟิล์มเนกาทีฟและเมื่อย้อนดูกลับไปหนึ่งภาพ
มีเงาตกกระทบบริเวณต้นไม้คล้ายใบหน้าฤษีหันข้าง
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าภาพด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวร่างสีแดงที่พี่เอเนี่ยเขาร่างเอาไว้ให้เราดู
แต่ทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยมองภาพไม่ออก
เราได้มีการทำภาพกราฟิกจำลองขึ้นมานะคะคุณผู้ชม
เป็นภาพร่างจากภาพที่พี่เอเนี่ยร่างแดงออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เลย

ก็มีความคล้ายมากค่ะคุณผู้ชม
ใครเห็นก็โอ้โหบอกเลยว่าขนลุกเหมือนกันนะ
ใช่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งพี่เอพระสินนะคะก็ได้เล่าต่อค่ะว่า
อาจจะเกี่ยวกับที่ตัวเองกำลังเขียนภาพพระพลักษณ์ของปู่ผู้ชงนาคาราช
ซึ่งก็มีลักษณะอย่างที่เราร่างมาให้ดูนี่แหละค่ะ
ซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะคะ
อีกทั้งบริเวณนี้ยังเคยถ่ายติดใบหน้าคนในบ่อน้ำรอบน้ำตกพญานาคมาแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะพี่แจ๊กกะลีนแล้วก็ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ขอนัดพิสูจน์กับพี่เอพระสินที่บ้านเลยคุณผู้ชม

จุดที่น้องชายเลโก้ปั่นจักรยานเล่นอยู่นะคะ

มีภาพนะคะที่บอกว่าลักษณะคล้ายฤษีใช่
เป็นเงาติดอยู่บริเวณหน้าน้ำตกนั่นเองนะคะ
พร้อมยืนยันว่าภาพทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ตัดต่อ
เพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองต้องดังเลยค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้จะมีจะมีเหตุอัศจรรย์บ่อย
ในเรื่องของการถ่ายติดอะไรแปลก
ให้มันเป็นภาพแบบเหมือนแสงเงาสีฟ้า
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเขามูฟกล้องเนี่ย

กล้องมันอยู่กับที่แล้วมันเป็นภาพที่คั่นระหว่างกลาง
เขาก็เลยดูลองดูตรงมุมภาพ
ก็เหมือนกับเป็นหน้าแบบ คนแก่
คนแก่เหมือนเหมือนฤาษีมีหนวดอยู่ตรงมุมภาพ
เฮ้ย ซูมดูแล้วแบบเออผมว่ามันใกล้เคียงแล้วลอง

เหมือนกับเป็นหน้าด้านข้างของของฤาษี
เป็นภาพที่สิบละ เป็นภาพปู่ผู้ชง
ครับท่านเป็นพญานาคประจำองค์พระศิวะครับ
ก็กำลังจะเขียนเสร็จพอดีเลยครับ

ซึ่งหลังจากนั้นนะคะพี่เอพระสินก็พาไปชมภาพวาดที่ว่าค่ะ
เป็นภาพวาดพระพระของปู่ผู้ชงนคราชค่ะ

ตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เห็นบอกว่าตอนนี้มีคนรอจองไปบูชาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยค่ะตรงบ้านพี่เอพสินเนี่ยค่ะ

ดิฉันถามเลยว่าพี่เอเอาจริงๆฝนตกหรือเปล่าบอกไม่
คือแปลกมากนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อ
และนะคะก็ได้โทรสอบถามครูอาจารย์
ท่านบอกว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่พ่อปู่มาแสดงอิทธิฤทธ
ให้พี่เอพระสินรับรู้นั่นเองค่ะ
ที่ถ่ายภาพตรงนั้นมาเนี่ยวันรุ่งขึ้น
เมื่อคืนนี้เองผมก็เห็นท้องฟ้าเป็นเหมือนเมฆ

ซึ่งมีลักษณะแปลกมากมันเกิดขึ้นได้ยาก

ก็ถือว่าเป็นความปิติส่วนตัวเพราะว่าเราก็
นะคะแล้วก็พี่ก็ถามนะพี่เอาจริง

แล้วท่านก็ไม่ได้ให้โชคเรื่องลอตเตอรี่อย่างเดียว

คือหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิงที่บูชาพญานาคาราชเนี่ยนะ

หรือว่าการที่แบบว่าไปขอพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง

มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย